เดี๋ยวขนาดนี้จะอะไรไม่ทำอะไรต่อ
เมื่อกี้ฉันเห็นเบรกที่แล้วไงน้องรถเบ้นผู้สื่อข่าวของเรา
ล่าสุดเดินทางไปจังหวัดมหาสารคามจ้า
ไปติดตามสกู๊ปพิเศษจากน้องรถเบ้นตัวตึงไทยรัฐค่ะ

เป็นพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
และที่เบนยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
พาคุณผู้ชมดูเบื้องหลังการซ้อมสุดอลังการของหมอลำใจเกินร้อย
บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะ

ว่าแต่บอสบอยอยู่ไหน
ไปสมัครกับบอสบอยกันดีกว่าค่ะ
อยู่หน้าบริษัทสิริชัยใจเกินร้อย สองพันยี่สิบ

พูดง่ายๆนี่อยู่หน้าห้องบอส
เดี๋ยวเราเข้าไปสมัครงานกันดีกว่าค่ะมา

แต่เต้นเต้นได้อยู่ค่ะ
ต้อนรับบอสบอยสิริชัย
ค่ะ ครับ โดน
แบบนี้หน้าตาแบบนี้ต้องทำส้มตำอร่อย

บอกเลยว่าทริปนี้สนุกสนานอย่างแน่นอน

และก็ซ้อมเต้นของทีมงานแดนเซอร์หมอลำใจเกินร้อย
พร้อมกับเปิดเส้นทางชีวิตของหัวเรือใหญ่บอยสิริชัย

สู้จนมีวันนี้หมอลำใจเกินร้อย
เข้าสู่ปีที่ แปด แล้วค่ะ กว่า
กว่ามันจะฟื้นฟื้นตัวขึ้นมาได้
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
บ่แม่นเรื่องปอกกล้วยเข้าปากเลย
ตั้งแต่แรกคือผมอยู่ระเบียบวาธศิลป์มาก่อนใช่ไหม
เราก็มีพื้นฐานในการบริหาร จัดการร้องรำบ้าง

ผมเป็นหมอลำตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี
แต่ผมไม่ได้มีไม่ได้มีความคิดว่าจะมาตั้งวงเป็นของ

ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาเป็นศิลปิน
ล้วนแต่อยากเป็นตัวของตัวเองทั้งหมด ครับ ค่ะ

แต่ผมก็มีความฝันแต่ผมไม่ได้มีความอยาก
ผมไม่ได้อยากที่จะมา

ต้องขอชื่นชมให้กับความทุ่มเทและตั้งใจ

ใจเกินร้อยขึ้นแท่นหมอลำเบอร์ต้นของภาคอีสาน
และก้าวสู่ปีที่ แปด อย่างเต็มความภาคภูมิใจ
ที่ได้ใช้คำว่าหมอลำใจเกินร้อย
ทุกวันนี้ภูมิใจกับใจเกินร้อย
ที่แบบคือที่สุดแล้วมันคือชีวิตและจิตใจของผมเลย
คือผมห่วงมากกับกับคำว่าหมอลำใจเกินร้อย
เวลาผมอบรมหรือปฐมนิเทศหรือประชุมน้องๆ
ผมก็จะย้ำเลยว่าให้ช่วยรักษาชื่อคณะหมอลำใจเกินร้อย
เพราะกว่าที่จะสร้างมันขึ้นมาได้มันยากลำบากมาก
ใครมาอยู่ที่นี่ต้องท่องจำให้ขึ้นใจ

กว่าจะมาเป็นใจเกินร้อยมันมีทั้งแบบซื้อผักเอง
ผมเนี่ยตัดกระโปรงให้หางเครื่องใส่นะ
ออกแบบแล้วก็ตัดไปซื้อผ้าเองเพราะอะไรเพราะเราเงินยังไม่เยอะ
เราต้องไปทำเองต้องไปซื้อเอง
ต้องไปเดินตลาดเองไปหาว่า
ราคาถูกที่สุด โลดแล่นอยู่ในวงการหมอลำมาเกือบทั้งชีวิต

ก็คือการนำพาหมอลำใจเกินร้อยโกอินเตอร์

สร้างกระแสนิยมสู่สายตาชาวโลก
ให้รับรู้ว่าประเทศไทยมีสิ่งดีให้รับชมเยอะมาก

มาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาสักหน่อยค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
ที่แบบนำเสนอข่าวของหมอลำใจเกินร้อย
แล้วก็แอนอรดีบอยสิริชัยอยู่เสมอนะครับ

ขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่สนับสนุน

ที่ให้งานพวกเราเนี่ย ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้นะครับ
แล้วก็ หลายๆท่านโทรมาสอบถามแล้วไม่ได้คิว
ผมก็ไม่อยากให้ถอดใจนะฮะ
ถ้ามีบุญมีโอกาสหน้าบุญใหม่ครั้งต่อไป
ก็ให้คิดถึงหมอลำใจเกินร้อย
ซึ่งราคาเราบอกได้เลยว่า
คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน
และล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน
ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่หมอลำใจเกินร้อย
เปิดทำการแสดงปีที่แปดมวลบะหมี่ที่สิ้นสุด
เรียกว่าจัดเต็มทั้งฉากแสงสีเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบ

นใจ ผมยังเก็บมา โอ้โห โอ้โห ปรบมือให้กับน้องรถเบนซ์นะคะ
ดาวหมอลำแห่งบันเทิงไทยรัฐของเรา
แต่สรุปคือเขาไม่รับเข้าวงนะคะ

อยู่กับบอสบอยเออแต่แซวเล่น
ได้เห็นความพยายามของบอสบอยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจเนาะ ใช่คือชีวิตมันไม่ง่ายกว่าที่เขาจะมีวันนี้ได้เขาก็ผ่านความลำบากมาก่อน ทีมงานสามร้อยกว่าคนดู
แลต้องดูแลดีๆ มาก ๆ เลยนะ ใช่ สุดยอดนะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยดูตัวอย่างของบอสบอยแล้ว